มันต้องยอมรับว่าในแบบสังคมไทยอะไรเงี้ย
คือแบบว่าภาพลักษณ์พิมพ์นิยมของผู้หญิงอะ
ยังเป็นที่ขาว ผอม สูง สวย

มันคือผอมต่ำกว่ามาตรฐานอะมันต้องผอมเบอร์นั้นเลยมันถึง
รู้สึกว่าสวย ในแบบสายตาของคนในสังคมไทย
ความสวยสำหรับนางเอกอะค่ะ มันต้องผอมใช่ไหม อืม
ถ้าถามมิวนะ ผู้หญิงทุกคนน่ะมันสวยอยู่แล้ว
ความสวยมันไม่ได้แบบ scope อยู่แค่แบบผอมสูงขาวแค่เนี้ย
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับทุกสิ่งที่เป็นคุณ
คุณไม่คิดหรอว่าคุณหน้าหน้าตาแบบรูปร่างแบบเนี้ย
ทรงผมแบบนี้สีผมประมาณนี้สีตาประมาณนี้

ทำไมคุณถึงไม่แบบไม่ proud กับมัน
ถ้าทุกคนหาจุดที่แบบที่ทุกคนรู้สึกว่า

แค่นั้นเลยอะมันก็จะทำให้เราดูแบบดูสวยขึ้นมาแบบ

คนอ้วนอาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับนางเอกก็จริง
คนอ้วนหรือว่าคนที่แบบผิวเข้ม ผิวสี เพศที่สาม
ดูต่างไปจาก ภาพลักษณ์นางเอกทั่วไป
จะโดนจัดไปอยู่ในหมวดตลก หมด เลย อืมอืม อืมอืม

คนที่เขาดู odd ดู weird กว่าเราอะ

จริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่โคตรจริงจังเลยก็ได้นะ

ซึ่งโอเคบางคนเขาจะเต็มใจที่จะเป็นอย่างนั้น

มันน้อยลงมาก ๆ เลยอะค่ะ
เดี๋ยวนี้คนแบบใช้โซเชียลมันแบบ

มันก็ยังต้องมีการรักษามารยาทอยู่อะ
ไม่ว่าจะพิมพ์จะพูดจะทำอะไร
สติมาเยอะๆ

มันก็แบบทำง่ายรวดเร็วว่องไว
แต่ถ้าคนคิดแบบ

เฮ้ย มันจะโอเคปะวะ
เฮ้ย ถ้ากูโดนอย่างนี้กูจะชอบปะวะ

นึกถึงตัวเองก็ได้ว่าถ้าโดนอย่างนี้จะชอบไหม
ถ้าไม่ชอบคนอื่นก็ไม่ชอบเว้ย

ก็นั่นแหละค่ะ อยากจะให้ทุกคนคิดนิดนึง

ซึ่งคำคำพูดเนี้ยมัน

แล้วมันใช้ได้หนักๆด้วยในยุคนี้
ความคิดของคนก็เริ่มเปลี่ยน
รสนิยมคนดูก็เปลี่ยน
หรือว่าการแบบบูลลี่หน้ารูปร่างหน้าตาของคนอื่นมัน
มันเริ่มเป็นประเด็นที่ทุกคนเริ่มรู้สึกว่า
เออว่ะ จริงว่ะเฮ้ยมันไม่ถูกต้องว่ะเฮ้ยการใส่แบบอืม
มันไม่ดีว่ะ อะไรเงี้ยมันก็ อืม

มีวี่แววมาให้เห็นแล้วว่า
เออคนที่เขาแบบอวบขึ้นมาหน่อย

มีน้ำมีนวลคนผิวสีต่างๆ

มันเริ่มมีแล้วแต่มันมันยังไม่มันยังไม่มาถึงบ้านเรา

เขาแบบเขาเริ่มกันไปนานแล้วอะไรเงี้ย

มัน เขาเรียกว่ามันกำลังแทรกซึมเข้ามาในสังคมไทย
แต่ต้องรออีกสักพัก

นึกออกไหมคะแล้วถ้าทำงานในแบบรูปลักษณ์แบบเนี้ย

อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ต้องก็ต้องเข้าใจแบบผู้ใหญ่
หรืออะไรหลาย ๆ ฝ่ายด้วยที่ที่เขาก็อยากจะหยิบใช้งานเรานะ
แต่ด้วยความที่เราเป็นรูปร่างเป็นแบบนี้
มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องไป ลดน้ำหนักมา

เพราะว่ามิวอะมีภาระภาระที่บ้านที่จะต้องแบบดูแลด้วยอะไร

เพราะว่าก่อนนั้นมิวต้องส่งพี่สาวเรียนด้วย

ซึ่งมันแบบสี่คนในครอบครัว

ในจำนวนที่มันเยอะที่สุด
มิวก็เลยต้องมันจำเป็นจริงๆอะ
ก็เลยแบบต้องไปทำขนาดนั้นเพื่อให้มันกลับมา
แล้วแบบอยู่ในจุดที่เขาจะหยิบใช้มิวได้อะ

มิวกินแค่ตอนเช้ากินนมแอลมอนด์หนึ่งกล่อง

และนอกนั้นก็กินน้ำเปล่าทั้งวัน

หิวสิคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ให้ได้

แล้วก็นั่นนะคะไม่ไหว

คือเหมือนประมาณว่าพยายามแล้ว

หนูพูดได้เลยว่าหนูพยายามเยอะมาก
ให้กลับไปอยู่ในจุดที่

แล้วมันก็เหมือนแบบมันจะไม่ถึงสักทีอะ

คือสิ่งเดียวที่มิวยึดถือไว้นะตอนเนี้ย

หรือว่าไม่มีภาระที่อยู่บนบ่ามากมาย

คุณจะไปลดน้ำหนักเพื่อให้ผอม

จริงก็คงเป็นคนที่แบบแฮปปี้กับชีวิตมาก